คุณผู้ชมคะเรายังตามความคืบหน้านะคะกรณีท่อส่งก๊าซธรรมชาติระเบิดนะคะ
ที่ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุการณ์นี้ได้รับบาดเจ็บหกสิบกว่าคนนะคะเสียชีวิตสามรายค่ะ
มีหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะเป็นคุณยายอายุแปดสิบ
คือตอนจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โหเป็นลมหมดสติไปเลย
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตสุนัขตัวนี้ค่ะ
เป็นของคุณยายที่เสียชีวิตค่ะชื่อว่าเจ้าหมอกมันเจ็บนะคะ
ดูตามตัวมันสิคะแต่มันไม่ไปไหนมันยังอยู่บ้าน
มันยังเฝ้าบ้านมันยังรอคุณยายอยู่ค่ะ
นี่คือวันที่เกิดเหตุเมื่อวานนะฮะตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่เนี่ย ใช่เนี่ย

แล้วดูตามตัวมันนะคือเจ็บทั้งตัวเลยนะ
นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านที่เหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เจอเจ้าหมอกเป็นสุนัขเพศผู้วัยสี่ปีนะคะ
เป็นสุนัขของยายละมัยกลมอ่อนอายุแปดสิบ
คือวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ะตัวคุณยายละมัยเนี่ยบาดเจ็บ
นอนหายใจรวยรินอยู่หน้าปากทางเข้าโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดี
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางบ่อ
คนในบ้านถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บ
หมอกสุนัขตัวนี้คงไม่รู้ค่ะว่าเจ้านายหายไปไหน
ก็เลยนอนรออยู่ที่บ้านแบบนี้ แล้วที่น่าสงสารมากนะคุณผู้ชม โอ้โห
จุดที่เจ้าหมอกนอนนะคือเป็นที่ที่ยายละมัย
นั่งลูบหัวดูทีวีกับมันทุกวัน อยู่ตรงนี้ อ๋อปกติก็อยู่ตรงนี้
มันไม่รู้เลยว่ายายละมัยคือเสียชีวิตไปแล้ว
มันก็รอตรงนี้ที่เดิมที่เคยอยู่กับยาย ละมัย ค่ะ ที่ไปเยอะ ครับ
มาพบกับเจ้าหมอกนะครับ ซึ่ง ตอนนี้
ญาติของเจ้าของบ้านเนี่ยเขามาเก็บข้าวของ
มันก็ไม่ไปไหน เฝ้าบ้านเฝ้าของให้เขาครับ ที่เล่นกับมันได้คือน็อตไม่ใช่เหรอ แล้วน็อต
ที่โดนไฟลวกข้างหลังป่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ญาติครับอันนี้ญาติ รถมีทะเบียนไหม ไป เฮ้ย ไม่มีนะ
เอาหิ้วไก่ไปจริงไก่ มันกินไปหน่อยไง อ่าโอเค
ไม่แห่ปากเจ็บไม่แห่ มันก็เฝ้าอยู่อย่างงี้ไม่ไปไหน ท็อปขาดเหลืออะไรบอกนะ
ไปไปไปก่อนเดี๋ยวให้กลับมาเฝ้าบ้านต่อลูก แต่มันก็น่าจะเสียใจแหละไม่มีใครอยู่เลย
อืม

คือช่วง
คือทีมข่าวก็ไปสอบถามมานะคะว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านหลังนี้บ้านของยายละมัยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ละมัยอยู่ในบ้านกับญาติญาตินะคะอยู่กันสี่คน

พอระเบิดดังเนี่ยทุกคนต่างวิ่งหนีแต่คุณยายอายุแปดสิบกว่าค่ะ
วิ่งไปข้างนอกแต่วิ่งไม่ไหวไปล้ม
แล้วก็บาดเจ็บอยู่หน้าโรงเรียนนะคะคุณยายอายุแปดสิบห้าแล้ว
หมอกเองก็บาดเจ็บเพราะถูกไฟคลอก

พอยายล้มมันไม่ไปไหน
มันเดินวนเวียนวนเวียนอยู่ข้างรอบยายละมัย
จนยายเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหมอก็เลยเดินโซซัสโซเซทั้งทั้งที่เจ็บนะคะ
กลับไปนอนเฝ้าบ้านไปนอนรอยายอยู่ที่บ้าน
แต่ตอนนี้เจ้าหมอก็รักษาตัวอยู่นะคะที่โรงพยาบาลสัตว์บุรพา
ถูกไฟคลอกเกือบทั้งตัวเลยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะที่หน้าค่ะอย่างที่เราเห็นภาพไปอะค่ะ
ตาขวาจมูกปากหูเป็นรอยไหม้เต็มเลย
ถูกไฟคลอกนะคะขาก็เจ็บด้วยนะคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแต่ตัวสั่นอยู่ค่ะ
สั่นเพราะหนาวนะคะคือสั่นเพราะยังเจ็บ
สัตวแพทย์ต้องให้เจ้าหมอกนอนรักษาตัวอยู่ในตู้อบ
เพื่อปรับอุณหภูมินี่นะคะ
เจ้าหมอกเนี่ยตัวร้อนมากนะ

คือตัวแบบร้อนไปทั้งตัวค่ะ
ก็ต้องเข้าตู้แบบนี้ปรับอุณหภูมิให้กับตัวของเจ้าหมอก
นายนัทธริศหนุนพระเดชหรือในท็อปนะคะ

บอกว่าเจ้าหมอกทำหน้าที่อย่างซื่อสัตว์มาก
ขนาดเจ้าที่ดับเพลิงจะเข้าไปในบ้านนะ
อ่าบอกไม่ให้เข้านะคะเพราะเห็นว่าเป็นคนแปลกหน้าอ๋อ
ไม่ยอมให้เข้าคือเฝ้าบ้านอะ
น้องหมอกเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ญาติยังไม่ได้พาไปหาหมอ
ยังไงก็ยังเฝ้าบ้านยังเฝ้าบ้านอยู่เหมือนเดิม
นั่งอยู่ในบ้านอย่างนั้นเลยใช่มันก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้านไม่ไปไหนเลย
เจ้าหมอกเนี่ยทั้งที่ตัวเองบาดเจ็บนะครับ
ก็กระเพกกระเพกเนี่ยวิ่งตามคุณคุณป้าออกมาด้วย

จนกระทั่งพนักงานดับเพลิงจะเข้าไปดับเพลิง
เขาก็เห่าขู่ ว่าว่าแบบอย่าเข้ามาเพราะเขาทำหน้าที่ของเขานะครับ
เราเราดูแล้วก็แบบค่อนข้างสะเทือนใจว่าแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่าเราจะมีเพื่อนแบบนี้ไหม
ที่แบบว่าแม้กระทั่งแบบเจ้าของไม่อยู่บ้าน
แล้วบ้านพังแหลกลานแล้วแล้วแบบมันสภาพมันก็แย่

เขาก็ยังแบบยืนเฝ้ารอเจ้าของอยู่
ทั้งที่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของความจริงแล้วเสียชีวิตแล้ว
ที่เข้ามาตอนแรกก็คือมีในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายที่สูงนะคะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็คือพยายามปรับอุณหภูมิให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
คุณผู้ชมคะคุณยายละมัยเนี่ยค่ะมีสุนัขทั้งหมดสี่ตัวนะคะ
ก็คือเจ้าหมอกนะคะบ๊อบบี้เจ้าบราวเจ้าแบล็ค
วันเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านทั้งสี่ตัวเลยแล้วก็บาดเจ็บทั้งหมดนะคะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเจ้าแบล็คค่ะ
ไม่รู้หายไปไหนยังไม่เจออยู่ตัวนึงนะคะ
ก็หวังว่าจะมีคนช่วยมันไปนะ โอ้โหยังหาไม่เจอนะฮะเจ้าแบล็คนะฮะ นะคะ
ส่วนเรื่องเจ้าหมอกเนี่ย ล่าสุดเนี่ย
คุณจ๊ะอาสยามนะฮะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
คือคุณจ๊ะเนี่ยเขาได้โพสต์ผ่านทางสังคมออนไลน์
บอกว่าอยากจะช่วย รักษาพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับ ใช่ค่าใช้จ่ายดูแล
แล้วก็ได้บอกว่าได้เข้าไปช่วยเหลือเจ้าหมอกเรียบร้อยแล้ว
ในไอจีของจ๊ะอาสยามเนี่ยได้โพสต์ภาพไอจีสตอรี่
เป็นภาพที่มีการ แชทไลน์อัปเดตอาการเจ้าหมอก
แล้วก็เป็นภาพข้อความที่จะโพสต์ในเพจเรารักแปดริ้วนะฮะ
บอกว่าได้ติดต่อขอรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเจ้าหมอกแล้ว นะฮะ ค่ะ
ผู้ชมครับ คุณยายละมัยคุณยายเสียชีวิตนะฮะ

ที่วัดเปรงราชบำรุงนะครับ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณยายละมัยด้วยนะครับ
คือตอนนี้วัดเปรงเนี่ยก็คือเป็นจุดช่วยเหลืออะไรด้วยฮะ
เป็นจุดวัดของพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ
คุณยายละมัยญาติญาติทางครอบครัวเองก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะครับ
ชาวบ้านก็มาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
วันนี้มีพิธีรดน้ำศพด้วยนะครับ
หลังจากที่รับศพออกมาจากโรงพยาบาล
ครอบครัวของคุณยายละมัยเป็นครอบครัวใหญ่นะฮะ
คุณยายละมัยวัยแปดสิบห้าปีนะครับที่ท่านเสียชีวิต
อาศัยอยู่บ้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ

นี่คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ไปคุยกับครอบครัวมาทุกคนบอกว่ายังทำใจไม่ได้
ช่วงรดน้ำศพเนี่ยร้องไห้กันหมด

ลูกสาวอายุห้าสิบแปดคุณยายละมัยอายุแปดสิบห้านะครับ
นางกริจกระหนกนะฮะที่คุยกับคุณนฤทธิ์นะครับ
บอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากนะครับ
ในครอบครัวอยู่กันแปดคน แล้วก็สุนัขอีกสี่ตัว
นี่คือสภาพบ้าน แรงระเบิดจากท่อก๊าซธรรมชาติ
ที่มันดันขึ้นมาแล้วระเบิดเนี่ยบ้านหลังนี้เราเห็นบ่อยเลย
ในข่าวเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะอยู่กันแปดคนนะครับ
มีสุนัขสี่ตัวช่วงเกิดเหตุ
หลายคนก็ออกไปทำงานบางคนก็ไปเรียนหนังสือนะครับ
ก็ทำให้คนที่อยู่ที่บ้านที่บาดเจ็บเนี่ย
จากแรงระเบิดที่เข้ามาเนี่ยมีอยู่สี่คนนะครับ
อย่างลูกสาวของคุณยายที่คุยกับเราเนี่ยบอกว่า
พอรู้ข่าวก็รีบกลับมาบ้านทันที
มาถึงที่เห็นคือแม่เนี่ยคือคุณยายละมัยเนี่ย
กำลังนอนหายใจรวยรินอยู่ค่ะนะฮะ
ก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะครับ
แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้นะครับก็เสียใจมาก
ที่แม่ต้องมาเสียชีวิตไปโดยที่ยังไม่ได้ลากันสักคำนึง
ยายละมัยกับเจ้าหมอกสุนัขตัวนี้ท่านผู้ชมครับ
ลูกสาวบอกว่าแม่กับเจ้าหมอกเนี่ยตัวติดกันตลอดเวลา
หมอกเนี่ยมันก็ติดแม่มากแม่ก็รักเจ้าหมอกมาก
คนแปลกหน้านี่เข้าบ้านไม่ได้เลย
เข้ามาเนี่ยโอ้โหหมอกมันเห่านะฮะ
ก็ขนาดดับเพลิงจะเข้าไป มันเจ็บขนาดนี้มันยังจะไม่ให้ดับเพลิงเข้า
ขณะที่หลานชายของคุณยายละมัยนะครับ
ชื่อว่านายสุวิชาอายุสามสิบสองปีนะครับ
บอกกับเราว่าที่บ้านเนี่ย ถือว่าเป็นบ้านหลังแรก
อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุที่สุดและได้รับผลกระทบมากที่สุด
ตอนเกิดเหตุเนี่ย หลานชายคุณยายคนนี้เขาทำงานอยู่ที่โรงงานนะ
โรงงานอยู่ห่างจากบ้านจากจุดเกิดเหตุแปดกิโลเมตร

ได้ยินเสียงแบบขนาดบ้านอยู่ห่างจากโรงงานที่ทำงานแปดกิโลเมตรอะ
ตอนนั้นเขาแบบโอ้โห ได้ยินเสียงระเบิดรีบกลับมาพอรู้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ทั้งครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อ
เพราะว่าบ้านเนี่ยพังเสียหายทั้งหลังญาติพี่น้องบาดเจ็บกันหลายคน
ก็คือที่ทำงานอยู่ห่างจากที่บ้านประมาณแปดกิโล
ได้ยินเสียงครับมีควันขึ้นอะไรเต็มไปหมดเลยมีไฟดับด้วยมีไฟ
ตอนแรกคิดว่าไม่ไม่ใช่บ้านเราคิดว่าไม่ใช่
แต่ว่าเช็คไปเช็คมามีคนพูดถึงท่อส่งก๊าซหลังที่ใกล้ที่สุดเลยครับตรงนั้น
ตอนนี้คือเท่าที่ไปสำรวจคือพังเสียหาย ทั้งหมดเลยครับ
นะครับด้านบนนี่คือไม่ไม่เหลืออะไรเลย
ช่วยแม่เราด้วยช่วยหลานเราด้วยช่วยน้องเราด้วยน้องเราอยู่ในบ้าน

เรารู้เพราะว่าเรารู้ว่าวันนี้เขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ไปทำงาน
ถ้าใครไม่ประสบเจอเหตุการณ์แบบนี้จะไม่รู้เลยว่าความเจ็บ
ความเจ็บความเสียใจมันเป็นยังไง
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะ ค่ะ อีกศพหนึ่งคือคุณยายมะลิบุญมั่นนะฮะอายุแปดสิบปีครับ
คือคุณยายมะลิเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง ตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงกว่า
นี่ก็นอนอยู่ที่บ้านนะฮะถูกแรงระเบิดจนเสียชีวิตที่บ้านเลยนะ
นะครับก็ตอนนี้ก็ตั้งศพอยู่สาราข้างกับคุณยายละมัยนะครับที่วัดเปรงราชบำรุงนะครับ
ตอนเกิดเหตุคุณยายมะลินอนดูทีวีอยู่แรงระเบิดเนี่ยทำให้เกิดเพลิงไหม้เข้ามาในบ้าน
ยายก็ถูกไฟไหม้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ลูกสาวบอกว่า เธอกับแม่เนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังเกิดเหตุได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ตอนนี้บ้านพังไม่เหลือซาก ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
รับผิดชอบด้วยรวมทั้งหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกด้วย ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับทางปตทก็ได้ช่วยเหลือเยียวยาแล้วนะครับ
แล้วก็เข้ามาดูแลแล้วนะฮะก็เป็นตามตัวเลขแบบนี้นะครับ
การช่วยเหลือเยียวยาจากเหตุท่อส่งก๊าซธรรมชาติของปตทระเบิดที่บางบ่อสมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตจะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัว ผู้เสียชีวิตเนี่ยศพละห้าล้านบาทนะครับ
ผู้ป่วยที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ จะช่วยเหลือรายละห้าแสนบาทนะครับ
ส่วนผู้ป่วยผู้บาดเจ็บนะฮะที่ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลต้องรักษาในโรงพยาบาล
จะช่วยเหลือคนละสองแสนบาทผู้บาดเจ็บที่เข้ารักษา
แต่ว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาลกลับบ้านได้ช่วยเหลือคนละห้าหมื่นบาท

ทีนี้ไฟมันมาแกอาจจะไม่รู้ตัวไง เพราะมันเป็นเที่ยงเที่ยงกว่าร่วมบ่ายโมงอย่างเงี้ย
แกน่าจะนอนอะพอโดนกระแสไฟมันพุ่งมา
ก็เหมือนกับยายเขาไม่ทันตั้งตัวก็คงจะไปเลย